คุณผู้ชมครับส่วนคำเตือนเรื่องของสภาพอากาศ
ผมเปิดดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในขณะนี้เลยนะคุณ
ประกาศเตือนออกมาเป็นฉบับที่เก้าแล้ว
เตือนนะครับว่าภาคอีสานภาคตะวันออก
ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรง
เห็บตกในบางพื้นที่ที่สำคัญมีฟ้าผ่าด้วยนะครับ
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปดูที่เกิดเหตุที่สกลนคร
บ้านเรือนของประชาชนเสียหายกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน
และเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
จากสาเหตุของการเกิดพายุลูกเห็บพัดกระหน่ำที่จังหวัดสกลนคร
และผู้เสียชีวิตถูกฟ้าผ่าขณะที่วิ่งหลบฝนใกล้ต้นไม้ครับ
เมื่อวานที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา
ได้เกิดพายุฤดูร้อนและลูกเห็บเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
หลายจุดเช่นที่บ้านนาตานตะบลนาตานอำเภอเต่างอย
พายุได้พัดกระหน่ำบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหาย
แผ่นสังกษีหลังคาปลิวว่อนเลยนะครับ
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นลงมาทับบ้านเรือนเสียหายไปแปดหลังครับ
ขณะเดียวกันบริเวณลานพญาเต่างอย
แรงลมได้พัดเอาที่บังแดดที่มีไว้ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ขณะเดินทางมากราบไหว้รูปปั้นพญาเต่างอย

และระหว่างเกิดเหตุนักท่องเที่ยวพากันหลบหนี
ไปหาที่ปลอดภัยกันอย่างโกลาหลเลยล่ะครับ
ขณะเดียวกันที่ตำบลคำบ่ออำเภอวาบริชภูมิ
ได้เกิดพายุลูกเห็บแล้วก็ลมแรง
สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนกว่าสิบหลังคาเรือน
เบื้องต้นมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ชื่อนางสาวพิสมัยแพงศรี
ชาวบ้านป่าโจทย์ตำบลค้อเขียวอำเภอวาบริชภูมินะครับ
ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตใกล้ทุ่งนา
ซึ่งคาดว่าผู้เสียชีวิตพยายามวิ่งเข้าไปหลบพายุฝน
โดยหลบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับจึงเป็นเหตุให้ฟ้าผ่า

ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการสำรวจ
แล้วก็เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น
เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่พังเสียหาย
จากพายุฤดูร้อนในช่วงนี้โอ้โหน่ากลัวนะครับ

พื้นที่ไม่เคยลมแรงขนาดนี้
บางพื้นที่ไม่เคยมีลูกเห็บตกขนาดนี้

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเฝ้าระวังด้วยนะคะอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
โฆษณาแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ระวังมันอาจจะพังแล้วก็ล้มลงมาทับได้นะคะ